คุณผู้ชมสวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรา
วันนี้ขอมาตรวจสอบปอดกันหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้สามสิบเอ็ด
พฤษภาคมเป็นวันงดสูบบุหรี่โลก กราบเถอะค่ะ ขอร้องเถอะค่ะ
ใครที่สูบบุหรี่อยู่ลดละเลิกไปซะไม่ฉะนั้น
ปอดคุณจะดำแบบนี้และช่วงนี้ค่ะโอ้โหสภาพอากาศ
ฝนตกเยอะความชื้นเยอะถ้าปอดคุณไม่แข็งแรง
ติดเชื้อเอาง่ายนะคะเดี๋ยวไปนอนคุยกับรากมะม่วงนะ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ ที่เป็นแบบนี้
เพราะฝนมันมาแบบนี้โอ้โห ร่องฝนค่ะเมื่อสองสามวันที่แล้ว
เขาอยู่ทางตอนบนของประเทศไทยก็คืออยู่แถวประเทศลาว
วันนี้เขาขยับต่ำลงมาแต่แตะแถวภาคเหนือกับภาคอีสาน
จะทำให้วันนี้ค่ะภาคอีสาน ฝนตกร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
และนอกจากนี้นะลมมรสุมประจำถิ่นเนี่ยพัดสอบขึ้นมา
พัดเอาลมทะเลขึ้นมาค่ะก็ทำให้เกิดฝนได้เช่นเดียวกัน
ฝนตกช่วงไหนบ้างช่วงเช้าเช้าไม่เท่าไหร่หรอก
ภาคใต้มีนิดหน่อยเที่ยงเที่ยงบ่ายเท่านั้นเรา
โอ้โหกระจายทั่วทุกพื้นที่เลยนะคะเน้นเน้นภาคอีสานภาคเหนือ
ภาคใต้ภาคตะวันออกแต่พอช่วงเย็น ว้ายตายแล้ว
ช่วงรอยต่อภาคอีสานกับภาคกลางอะค่ะแถวชัยภูมินครราชสีมา
ภาคกลางก็จะเป็นแถวแถวอายุทยาอ่างทองโอ้โหนั่นเป็นสีจุดจุด
แดงนั่นคือฝนฟ้าขนองเพราะฉะนั้นวันนี้ระมัดระวังให้ดี
จุดไหนที่มีฝนอุณหภูมิมันก็ดีขึ้นนะนะ
แต่อย่างที่บอกถ้าปอดคุณไม่แข็งแรงอากาศดียังไงคุณก็ติดเชื้อได้ง่ายอยู่ดี
พอลมมันแรงแบบนี้ฝนมันเยอะแบบนี้คลื่นสูงตามไปด้วยค่ะ
จะเห็นว่าเนี่ยฝั่งนี้ทะเลอันดามันสูงประมาณสองเมตรนะ
แต่ถ้าจุดไหนมีฝนสูงมากกว่าสามเมตรไปเลย
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งแต่จะสังเกตว่ามันต่างจากฝั่งอ่าวไทยค่ะ
ฝั่งอ่าวไทยวันนี้คลื่นดีขึ้นแต่คลื่นดีขึ้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะออกทะเลได้
คุณเห็นคลื่นไหมนี่คือฝั่งอ่าวไทยที่จังหวัดตราดค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าแม้กรมอุตุก็เตือนนะนะ
บอกว่าคลื่นมันลดน้อยลงแต่มันก็ไม่ได้น้อยลงเท่าไหร่เพราะมันยังสูงอยู่เลยค่ะ
สองเมตรเนี่ยอย่างเงี้ยสภาพแบบเนี้ย
ชาวบ้านที่หาดสารเจ้าตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
บอกว่าเรือที่มันเคยออกไปวิ่งตอนนี้ต้องจอดหลบลมมรสุมกันหน่อย
หลบแนวคลื่นกันหน่อยเพราะช่วงนี้คลื่นลมแรงจริงจริง
ซัดมาแต่ละทีตูมตูมเดี๋ยวเรือพังหมดค่ะ
แล้วเรือไม้เล็กของชาวบ้านโอ้โหสู้คลื่นไม่ไหวหรอกค่ะ
งดก่อนนะงดออกทะเลก่อนนะคะช่วงนี้ค่ะ ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรี
พี่ช้างค่ะพี่ช้างบอกว่าไม่ไหว บอกว่าบนอุทยานแห่งชาติทับลาน
หาอะไรไม่มีกินเลยขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปบ้านชาวบ้านหน่อย
และไม่เข้าตามออกไม่เข้าตามตรอกออกตามประตูด้วยนะ
ไม่เข้าห้องรับแขกก่อนพุ่งเข้าไปที่ห้องครัวเลยค่ะ
ใช้งวงจ้วงเข้าไปที่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าโอ้โหร้อนสิ
งวงสะบัดเลยข้าวเกลือนกระจายเต็มพื้นเลยเจ้าของบ้านนอนอยู่
ตกอกตกใจค่ะ พอลุกขึ้นมารอไปไปไล่ไปเดี๋ยวหุงให้ใหม่เด้อ
ว่าอย่างนั้นแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องอันตรายนะ
ช้างป่าเข้ามาในพื้นที่คนแบบนี้นะคะ
อ้าวฝากเจ้าหน้าที่ดูแลหน่อยละกันค่ะ